นางแก้วหน้าม้าดีใจสุดขีดจึงร้องขึ้นว่า
จะมีผัวแล้ว
แกต้องอยู่กับฉันเท่านั้นปานเทพ

แม่ไม่สวย รักกันมาหัว
ใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง ไม่ได้ยินว่า
รักฉันก็ยังไม่ไป
ต้องหลับในตรงนี้

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

รอบรอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

ใช้ความเป็นทีมเด็กเสียงดี
มีลูกเอื้อนที่เป็นเอกลักษณ์
ทำคะแนนนำไปเป็นสี่ต่อสาม
และในยกนี้ยังเลือกส่งน้องป่านมาสู้
หวังเก็บคะแนนแบบรัวให้ทีม

จะใช้เกมรับอะไรมาพลิกสถานการณ์
ต้องติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ซ่าเสียงดีมีความสามารถและมีน้ำใจนะครับมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ทีมที่ชนะเลิศนะครับจะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ยังได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดเช่นกันนะครับถึง สามหมื่น บาท
แต่เมื่อมีการแข่งขันนะครับก็ต้องมีคณะกรรมการครับ
วันนี้คณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่นี่แล้วครับมีอีกหนึ่งท่านครับเพิ่งใหม่แกะกล่องเลยครับมาด้วยครับในวันนี้
พี่หลิวพี่ตั๊กและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะลูก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เจ็ด
ยกผ่านไปแล้วเราจะขึ้นยกที่แปดในตอนนี้มาสรุปคะแนนกันหน่อยนะครับว่าทีมเด็กซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
สามซ่าล่าฝันนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
ส่วนแสบซ่ามหาสมุทรนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
ในยกที่แปดนี้นะครับผมเป็นการประชันกันระหว่างเพลงป๊อปแดนซ์แล้วก็เพลงป๊อปร็อกนะครับผม
น้องปานนะครับเลือกเพลงรักกันไหมนะครับของพี่เบิร์ตนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะครับ
เพราะว่าในยกก่อนๆนะคะน้องป่านเนี่ยร้องแต่เพลงลูกทุ่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องป่านก็เลยเลือกเพลงในแนวใหม่มาให้กรรมการได้รู้ว่าน้องป่านก็ไม่ได้มีดีแค่ลูกทุ่งค่ะ
อ่าสุดยอดมากๆเลยนะครับและน้องปันปันนะครับเลือกเพลงยามนะครับของพี่ๆวงลาบานูนนะครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้นะครับ
เพราะว่าเพลงนี้มันสนุกมากเลยครับ ก็ แบบจะแบบออกไปเต้นได้เลยครับมัน
โอเคครับผมอ้าว พร้อมกันหรือยังครับเด็กๆครับ

สู้ไป
วันนี้นะหนุ่มน้อยกับสาวน้อยของเราจะมาเจอกันบนเวทีแห่งนี้

และสำหรับยกนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่าง
นะไหนป๊อปแดนหรือไหนป๊อปล็อกเราก็ไม่รู้นะครับเอาละอวยพรให้น้องๆหน่อยเร็ว ครับผมก็เอาให้เต็มที่สำหรับในโชว์นี้ครับ ผมสู้ๆครับ ครับ ครับ ผมครับขอบคุณ ครับ ครับผมขอบคุณพี่แต๊ก มากครับ เชิญสู่ห้อง เด็กซ่าเลยครับขอบคุณพี่แต๊กครับ รอบที่หนึ่งยกที่แปดเริ่ม อย่างที่เรารู้กันแล้วนะฮะพี่หลิวยังอาจจะ ยัง ค่ะ

น้องป่านอายุเท่าไหร่นะลูก
ขวบแต่เป็นเจ้าของคณะลิเก
น้องป่านปานชีวาค่ะ

ได้ เอาสิลูกมา
น้องปานเปิดใจได้ร้องจีบ

ก็เริ่มวิบวิบ วับวับ

ไม่ได้เกี่ยวก้อยไม่ถอยกลับ
เพราะซึ้งซึมซับ นึกสน
สุดปลื้มดื่มดำไม่ธรรมดา
น้องปานชีวา ยังว่า

ที่หลงทาง โอ้ยก็ต้องหล

ปล่อยลอยหาง ล่องหน
พี่เอช่วยขานสนปานไหมคะ
เอาไปเป็นภาระ สัก

ของเรานี่ก็ไม่ธรรมดา
ปันชอบการแสดงใช่ไหมลูก

แล้วเคยเล่นละครเวทีที่ไหนมาบ้างลูก เรื่องอะไรครับ ที่รัชดาลัยครับ
เล่นเป็นตัวอะไรน้อง เป็นปานเทพครับ โอ้ปานเทพที่แบบร้ายๆหน่อยอะนะ ว้าวเหรอ
นิ่งมากเลยนะ ร้ายๆแต่ปันปันดูใจดีอะ เฮ้ยอยาก
ถึงอยากให้ผมไปเรียนที่อเมริกา ใน
แม่ไม่อยากให้ผมไปอยู่กับพ่อ ใช่ ฉันไม่อยากให้แกไปอยู่กับพ่อ แกต้องอยู่กับฉันเท่านั้น ปาน
ผมไม่อยากอยู่กับแม่ แม่ไม่สวย ทำไมอะ
ลิเกสักเรื่องหนึ่งเลยดีกว่า ลิเกกึ่งละครนะฮะก็ไม่ได้ลิเกจ๋าเอออยากเห็นบทบาท
เป็นลิเกฉบับร้องได้ยกกำลังซ่าของเรา
ผมอยากจะเสนอในเรื่องของแก้วหน้าม้า

ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ สนุกดีเนาะเอานะ ได้ค่ะ ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราต้องหาตัวแก้วมณีก่อน
มา นางแก้ว อันนี้เลยเหรอ?

เออได้ได้ เอาเป็นม้า เป็นแก้วนี่ต้องไม่สวยไม่ใช่เหรอ

ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจัดสรรปันส่วนกัน ขี้เหร่

เลยล่ะ ขี้เหร่แน่ ใช่ ตอนนี้มีนางเอกแล้วต้องมีพระเอกพระปิ่นทอง
พระปิ่นทองต้องพี่ไอ้หล่อเลยนี่เหมาะเลยนี่ เข้าคู่เลย

แก้วหน้าม้าจากที่เป็นนางแก้วมณีแล้วนะฮะต้องมีมณีรัตนาตอนสวยนะครับ
น้องป่านเหมาะที่สุดนะลูกนะอ่าเป็นมณีรัตนา
ส่วนน้องปันนะครับเป็นหัวหมู่เหินเป็นองคลักษณ์ของพระปิ่นทอง
ทหารคู่พระไทยนะครับ
ขอเชิญทุกท่านทัศนานะครับลิเก จากคณะ ร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้นำเสนอในท้องเรื่องแก้วหน้าม้า
ฉากแรกนะคะขอพาท่านผู้ชมมาพบกับพระปิ่นทอง
พระโอรสแห่งเมืองมิถิลานะครับพระองค์นั้นทรงรักว่าวเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับ
พอหน่อเนื้อหนุ่มน้อย เจ้าชู้หน่อย นิดนิด
อันตัวเรามีนามว่าผ้าปิ่นทอง
อย่ายาวกว่านี้เลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มอายุได้ ยี่สิบ ปียังไม่เคยมีเมียอยู่ข้างกาย
พ่อทรงประกาศว่าหากอยากจะมีเมียให้ตามหาคนที่สามารถเก็บว่าวของเราได้

เออ ฟันฟัน ฟัน ฟัน
หลิวบอกว่ามาวันแรกก็เจอบทหนัก
อะไร
แก้วมณีหน้ามา
บ้านอยู่ในป่าเขาไพร
ใครเอาว่าวมาไว้ตรงนี้นี่
อยู่บนยอดตานนู้นแหละ
แบบนี้เราจะต้องไปเก็บใช่ไหมคะท่านผู้ชม

มันเป็นต้นตาลคุณต้องปีนขึ้นไป

เป็น ต้นตาล
โอ๊ยเก็บยากเหลือเกิน ข้า เก็บมันได้ แล้ว โถ โถ ลูก

นางแก้วหน้าม้าดีใจสุดขีดจึงร้องขึ้นว่า
จะมีผัวแล้ว
โอเคแปลงร่างก่อนนะคะ

ก็กลายมาเป็นมณีรัตนาในร่างสวยนะฮะ
ตามที่เราประกาศไว้ เจ้าต้องแต่งงานเป็นพระชายาของข้า
ขอทรงประทานอภัยนะเพคะ
หม่อมฉันแต่งงานกับพระองค์ไม่ได้

แล้วจะแต่งกับใคร อื
งั้นหม่อมฉันขอแต่งกับทหารพระองค์ก็ได้ค่ะ เขินแล้ว

เจ้าอาจจะพูดโดยไม่คิด
แต่ทหารของข้าคิด

ก็ได้แต่งงานอยู่กินกับองคลักษ์อย่างมีความสุข
ส่วนพระปิ่นทองก็มีความสุขกับการเล่นว่าว
จบลิเกฉบับกระเป๋าของร้องได้ยกกำลังซ่า
ครับขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณพี่หลิวพี่ไอซ์ครับขอบคุณมาก
เอาละมาถึงสองคนนี้ลูก

เชิญน้องปันประจำที่ครับ วันนี้น้อง

เพลงรักกันไหมค่ะ อ๋อ รักกัน
ไหมของพี่เบิร์ต ปกติหนูร้องเพลง ค่ะ
ช้า ค่ะ แต่วันนี้จะมาในเพลงไว ค่ะ พร้อม

จากน้องป่านนะครับกับบทเพลงรักกัน
นไหม รักกันมาหัว

จองถ้าได้ลองลองลองกู
คงได้รู้รู้รู้

คะ จ้ะ เฮ้
ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น
เขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้น
จะเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับ

อะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับ

เขา รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้น
ไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็
มีอะไรให้ดูฉันชวนมากา

รับรองหัว
ใจดีเด่นเลี่ยมทอง
หากได้มองก็คงจะ
เห็น รักกันมา

รักรักกันแม้หัวใจมันอยากจะตีตราจอง
ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
ถ้าได้ลองลองลองกูคงได้รู้รู้รู้
รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น
เธอรักกับฉัน

รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา

มองให้ยาวก็มีอะไรให้ดู

วนมากัดก้อนเกลือ

หัวใจดีเด่นเลี่ยมทอง
ถ้าหากได้มองก็คงจะ

มาหัวใจมันอยากจะตีตราจอง
ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้

เฮ้
ไอ้ยะ

มากัดก้อน

รับรองหัวใจดีเด่น

กันมาหัวใจมันอยากจะตีตราจอง
ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้

ต้องทิ้งเข็มขัดกี่เส้นต่อกี่เส้นก็ไม่รู้วันนี้

คาดไม่ถึงเลย
โอ้โหจากแบบจากหวานหวานน่ะจากสาวหวานหวาน

คือพี่ไอซ์คิดว่าน้องป่านต้องมาแบบแนวหวาน
ต้องเป็นรักกันไหมแบบว่าตะต่อนยอนเนิบเนิ

แล้วก็ไม่เหมือนใครที่พี่ไอซ์เคยเห็นด้วยนะ

เป็นลูกทุ่งหวานๆเล็ก ๆ ผสมอยู่ในคำ
แต่ไม่ใช่ทั้งเพลงนะเขาเขาเลือกที่จะใช้ได้ถูกคำเลย
แล้วเขามีหนักมีเบาเหมือนเขาเหมือนเขาอ้อนจริง ๆ ว่ารักกันไหมอะ ใช่ รักกันมา
ใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะเส

ขอบคุณพี่ไอซ์ครับพี่ตั๊กเป็นไงจ๊ะ
วันนี้นะป้าตั๊กชอบเสียงลูกมากกว่าวันก่อนอีก
บอกเลยนี่แสดงเขากลับไปทำการบ้าน
แล้วกลับไปแบบว่าไปทำการบ้านเป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันแบบมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงตัวนะ
แต่จบอะจบก็หันมาก็เป๊ะพอดีเลยอะ
แสดงว่าเขาทุ่มเทการซ้อมดีมากๆเลย

คือเขาเป็นมืออาชีพจริง ๆ เป็นทั้งลิเกจริง ๆ แล้วก็ผ่านเวทีมาเยอะ ก็เลยแบบ หูตาเขาจะแบบลุกอะลุกพราวทำให้เราหลง
รักจริงๆ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะฮะ เด็กๆครับ ฟังป่านร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ
พวกหนูสี่คนนะคะลุกขึ้นมาสะบัดเลยค่ะ
แต่ระดับพี่ปันอะเขาไม่ยอมพี่ปาหรอก

อ่าสุดยอดมากเลยครับ

ถึงคิวของน้องปันปันแล้วนะครับที่มากับเพลงยาม
ไปชมกันเลยครับ เย้ ดึกดื่นค่ำ
คืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง เป็นยังไงครับ น้องปาน รักกันมา รักรักกัน

ตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้

เอาละมาฟังบทเพลงสั้นนะครับ
ยามจากน้องปันปันค่ะ

แม้มันเป็นคืนที่เหงา
ฝืนใจไม่ยอมให้หาว
ฉันรอจะคู่กับเธอ

หัวใจมันคงเสมอ
รักเดียวก็มีแต่เธอ
เมื่อไหร่จะยอมเข้าใจ
ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวาน
ไม่รู้ใครเป็นไง
ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหม

ฉันเพียงต้องการจะขอ
ถ้อยคำดีๆสักคำ

ต้องหลับในตรงนี้ก็ตาม

ฉันจะขอเป็นยาม
อยู่ประจำจนเช้าทุกวัน
เฝ้าบ้านให้เธอ

หัวใจมันคงเสมอ
รักเดียวก็มีแต่เธอ
เมื่อไรจะยอมเข้าใจ
ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวาน
ไม่รู้ใครเป็นไง
ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหม

ฉันเพียงต้องการจะขอ
ถ้อยคำดีๆสักคำ

ต้องหลับในตรงนี้ก็ตาม

ฉันจะขอเป็นอย่าง
อยู่ประจำจนเช้าทุกวัน

ต้องหลับในตรงนี้ก็ตาม

ฉันจะขอเป็นยาม
อยู่ประจำจนเช้าทุกวัน

บ้านให้เธอ

ต้องหลับในตรงนี้ก็

ฉันจะขอเป็นยาม
อยู่ประจำจนเช้าทุกวัน
เฝ้าบ้านให้เธอ
แม้ทุกทุกคืนต้องเหงา
ฉันยังมีใจให้เธอ
แม้ทุกทุกคืนต้องหาว
ฉันยังคงรอเสมอ
หวังให้เธอรักยาว
ยามเด็กน้อยปันปัน ครับ

น้องป่านพี่บอกแล้วว่าเราไม่คิด

แทบจะเอาใจปันใจให้ยามเลยอะโอ้

แตะตัวโน้ตทุกตัวไม่มีบิดพริ้วเลยอะ
ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง
ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ

ตอนแรกเนาะหลิวก็คิดว่าน้องเขาแบบเออนิ่งๆอะไรเงี้ย

แต่พอร้องเพลงขึ้นมาโอ้โหเท่านั้นแหละ
อย่างนี้เลย โอ้โห
ร็อกมาเลยนะคืออินกับเพลงด้วย

พี่ก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนน้องมาจีบพี่เลยอะ

เหมือนบังคับเด็ก เออ เออ ก็
เอาเป็นว่าพี่ก็ไม่มีอะไรจะติเลยละกันค่ะ
เพราะว่าชอบมากกับโชว์นี้ค่ะ

ปันเป็นคนที่ร้องเพลงเหมือนบุคลิกตัวเองอะ

ตั้งแต่ป้าตั๊กฟังปันปันร้องเพลงแรกยันเพลงนี้เลยนะ

ปันไม่เคยมีร้องเพลงเพี้ยนเลยนะ
อันนี้เป็นพื้นฐานที่ดีของการร้องเพลงมากๆเลยลูก

คือเขาบอกว่าวันนี้ป่านยอดเยี่ยมในแบบของป่านเนี่ยปัน
ปันก็คือยอดเยี่ยมในแบบของปันปันเลยนะ
แบบเด็กสองคนนี้ทำให้การทำงานในวันนี้ของพวกเรา เป็นเรื่องยากอะพูดเลย

แต่ในความนิ่งเนี่ยลมเดียวของปันปันเนี่ย ค่ะ
คือคำที่ร้องยาวๆด้วยลมเดียวและลมแข็งแรงจนจบโน้ตเนี่ย อยู่นอกรั้วหัวใจมันคงเสมอ รักเดียว
มีแต่เธอ มันยากนะกับการที่เด็กอายุเท่านี้แปลว่าเขาแข็งแรงมากนะครับ
แล้วก็เขาแม่นโน้ตเขาแม่นจังหวะมากเลยอะ

เยี่ยมครับเยี่ยม ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ
พี่ปันปันร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับไอคิวครับ
พี่ปันร้องดีมากเลยครับ ไม่มีเพี้ยน

เพราะว่าพี่ป่านอยู่ทีมผม อ่า

กรรมการขาถ้ารักพี่ป่านอย่าลืมให้คะแนนพี่ป่านด้วยนะจ๊ะ
พี่ปานทีม สามซ่าล่าฝัน
น้องปันปันใช้ความแม่นในโน้ต
ร้องเพลงไหนก็เพราะน่าฟัง
งานนี้กรรมการคงหนักใจว่าจะเลือกใครดี
ช่วงหน้ามารู้ผลกันครับ
ทีมที่ชนะ คือทีม ฉันชวนมากัด

วันเบื่อ รับรอง ไม่ได้ยินว่ารักฉันจะ
เป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน พี่แต๊กเป็นไงบ้างในรอบนี้ครับ
อยากบอกกับน้องทั้งสองคนว่า
ความ ชอบไหมชอบ ความ ควมกับ

ลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่เคยล้มครับผม

ที่แปดนี้คณะกรรมการจะให้ทีมไหน

รอบที่หนึ่ง

ซ่ามหาสมุทร
คือทีม

ยกที่แปด ทีมที่ชนะ คือทีม
ตอนนี้นะฮะสรุปคะแนนกันหน่อยนะครับว่า

มีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
เชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยเสียงดีมีความสามารถ
มีน้ำใจที่เขามาสู้เพื่อบ้านเกิดนะครับคุณผู้ชม
ในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลัง
ซ่า
น้องป่านใช้เสียงหวานมาคว้าใจกรรมการในยกนี้ไปได้สำเร็จ
ทำให้ทีมสามซ่าล่าฝันทำคะแนนนำเพิ่มไปอีกเป็นห้าต่อ
ในยกที่แปดก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็รู้สึกดีใจที่ได้มารายการนี้ครับ แล้วก็ยินดีกับป่านด้วยนะครับ

อ่าแล้วน้องป่านล่ะครับ
หนูก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้คว้าคะแนนอีกหนึ่งคะแนนมาให้ทีมได้ค่ะ
วันนี้ปันปันก็ทำเต็มที่เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอบต่อไปเรามาสู้กันใหม่ มา
นี่แหละครับคือมิตรภาพในห้องซ่านะครับท่านผู้ชมครับ
ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมพบกับความสนุกแบบนี้ได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า เป็นตาหังไป
นี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่หนอ ยี่ห้ออีหยัง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนี่เราใช่ป่ะ